มาดูเหตุสลดไว้เป็นอุทาหรณ์กันหน่อยนะครับคุณผู้ชม
แรงงานชาวพม่าอายุ สี่สิบเอ็ด ปีมารับ ต่อเติมก่อสร้างบ้านแถวย่านทุ่งครุบางมดค่ะ
ปรากฏว่าตอนที่กำลังจะนำเครื่องเจียร์ไฟฟ้าเนี่ย
เสียบเข้ากับปลั๊กพ่วงนะคะกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้
กำลังจะนำปลั๊กเนี่ยไปเสียบแล้วปรากฏว่าเนี่ยคุณผู้ชมดูนะคะ
ลูกศรสีแดงผู้ชายคนนี้ชาวพม่าอายุสี่สิบเอ็ดปีแขนสีส้มอะค่ะ
แขนเสื้อสีส้มนะคะเดี๋ยวสักพักหนึ่งคอยดูนะ
เขาลุกขึ้นยืนกำลังจะเอานั่นน่ะเครื่องเจียบไฟฟ้าไปเสียบเข้ากับปลั๊กพ่วงแบบนี้ค่ะ
เหตุการณ์เกิดที่บ้านหลังหนึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการต่อเติมก่อสร้าง
บนถนนประชาอุทิศ ห้าสิบสี่ แยก หก แขวงบางมดเขตทุ่งครุกรุงเทพมหานคร
ทีนี้จากการสอบถามเพื่อนเป็นแรงงานชาวไทยชื่อว่านายสมจูนอายุห้าสิบสามปี
นายสมบอกว่าตัวเขาเองมารับรับจ้างต่อเติมบ้านหลังนี้
โดยได้ค่าแรงคนละหนึ่งพันบาทกับผู้ตายก่อนเกิดเหตุผู้ตายพยายามที่จะเสียบปลั๊ก
พอถูกไฟช็อตเสร็จปุ๊บตัวเกร็งล้มทั้งยืนอย่างที่เราเห็นเมื่อสักครู่นะคะ
เพื่อนคนงานอีกคนพยายามไปช่วยแต่ก็ถูกไฟดูดเช่นกันก็เลยถอยมา

นายสมก็เลยรีบเข้าไปกระชากสายไฟปลั๊กพ่วง
ออกมาจากตัวผู้ตายแล้วก็พยายามปั๊มหัวใจ
แต่ก็ไม่เป็นผลนะคะสุดท้ายตัดสินใจต้องแจ้งตำรวจค่ะ
เราไปถามภรรยาผู้ตายก็ทราบว่า
หลังทราบข่าวก็เดินทางมาดูศพนะคะ
เจ้าตัวเล่าทั้งน้ำตาบอกว่า
เขากับผู้ตายมีลูกด้วยกันสองคน

คนเล็กเป็นผู้ชายเพิ่งจะคลอด
คลอดนะคะกลายเป็นว่าครอบครัวนี้ขาดเสาหลักของครอบครัวนะคะ
หลังจากนี้ก็ทำได้เพียงส่งสามีเป็นครั้งสุดท้าย
ด้วยการหาวัดไทยในพื้นที่กรุงเทพมหานครทำพิธีศพ
เพราะครั้นว่าจะเอาศพสามีไปประกอบพิธีที่บ้านเกิดคือที่พม่าเนี่ย
ก็น่าจะยากเพราะเรื่องของค่าใช้จ่ายที่จะตามมาด้วยนะคะ
แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ
ทำงานก็ต้องระมัดระวังนะฮะ